คุณมิ้นเล่าไปเมื่อวานจำได้ที่เป็นงานบุญแข่งเรือแล้วมีสาวคนหนึ่งถูกลุกหลงจำได้ไหมใช่ใช่ที่ว่าโดนลูกหลงยิงแล้วน้องคือโดนยิงที่หัวเสียชีวิตเลยอ่ะโอ้โหมันใช่เรื่องไหมเนี่ยเป็นคนอื่นที่โดนลูกหลงนะคะไม่ใช่พวกตัวเองที่ก่อเหตุด้วยคุณผู้ชมตำรวจเนี่ยไล่ล่านะคะหลังจากที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
นครพนม เขม่นกันยิงกันแล้ว
มีคนตายไปดูหน่อยค่ะ อุ้ยระเบิดหรือเปล่า

แล่นหนีเลย เออ คือเอาเอา คน
อ๋อมันถึงยิงนะคะ ยิง ค่ะ โอ้มัน ได้ อ๋อ อุ้ย อ๋อ ลงออกโอ้ยไม่ โอ้ยเป็นผู้หญิง
มันแลนหนีเลยพวก ฮะเด อืม โอ้ย ผู้ชาย
ตายกูตายกูตาย กูยิงแหละไอ้หมวย
นี่เป็นกล้องหน้ารถของพลเมืองดี เมื่อวานเราให้คุณผู้ชมดูแล้ว แต่อยากให้ดูอีกทีหนึ่ง
เพราะตำรวจกำลังไล่ล่านะคะ งานนี้เป็นงานบุญแข่งเรือแต่กลายเป็นถูกนักศึกษาสาวคนหนึ่ง
ที่ถูกลูกหลง ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ แต่ถูกยิงตายอะค่ะ
จำได้ไหมน้องคนนี้ชื่อน้องเปรี้ยวอะค่ะ โอ้ทีนี้เนี่ยคลิปกล้องหน้ารถมันจับภาพไว้ได้ตอนจังหวะเกิดเหตุ
เสียงปืนก็ดังขึ้นประมาณสองนัดนั่นแหละค่ะ มีเสียงมีร้องมีมีเสียงของผู้หญิงแล้วร้องเสียงหลงเลย
เพื่อนรีบพานะคะคือซ้อนมอเตอร์ไซค์แล้วไปส่งโรงพยาบาล
ทีนี้มันมีภาพกล้องวงจรปิดใกล้กับจุดเกิดเหตุ เห็นมอเตอร์ไซค์เนี่ย
รถมอเตอร์ไซค์คือผ่านไปคาดว่าน่าจะเป็นผู้เสียชีวิตนี่แหละค่ะ
พอมอเตอร์ไซค์ผ่านไปได้แค่สักประมาณสิบห้าวินาทีเองมีผู้ชายสามคน
มองไปจุดเกิดเหตุเพราะว่าตอนนั้นเสียงปืนคงดังแล้วล่ะค่ะ
กลางดึก ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา
ในงานแสดงหมอลำประเพณีแข่งเรือประจำปีละค่ะ
แก๊งวัยรุ่นยกพวกทำร้ายร่างกายกัน
ในเขตเทศบาลตำบลศรีสงครามนะคะ
มันไม่ใช่แค่เรื่องอาวุธปืนอย่างเดียวนะคุณผู้ชม
มีปลาระเบิดปิงปองเข้าไปอีก
ยิงกันสองสามนัดนะคะจนกระทั่งไปถูก
น้องธิดาพรหรือน้องเปรี้ยวอายุยี่สิบสามปี
นักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งค่ะ

เข้าตรงท้ายทอยที่หัวเลยค่ะ
ตกจากมอเตอร์ไซค์อาการสาหัส

แต่สุดท้ายน้องเสียชีวิตนะคะ

ไปที่บ้านของน้องเปรี้ยว

ชื่อคุณแม่วารีอายุห้าสิบเจ็ดปี

โหแม่เนี่ยร้องร้องไห้

น้องสาวของน้องเปรี้ยวเนี่ยบอกแบบนี้วันเกิดเหตุอะ

ไปเที่ยวงานคอนเสิร์ตประเพณีแข่งเรือนี่แหละ
อยู่จากบ้านเนี่ยห่างไปสักสามสิบกิโล

แล้วในเตเนี่ย
คือเป็นแฟนของพี่สาว

น้องนะบอกแบบนี้บอกพี่พูดทิ้งท้ายกับเธอว่า

เดี๋ยวพี่จะไปเที่ยวงานครั้งนี้

งานไหลเรือไฟพี่ก็ใจไม่ไป
ไม่แน่ใจว่านี้เป็นลางบอกเหตุหรือเปล่านะคะ
พูดกับหนูตอนจะไปว่า

ถ้าไหลเรือไฟไม่ไปก็ได้แบบนี้ค่ะแบบ

เดี๋ยวไปงานนี้งานเดียวก็ได้
เดี๋ยวงานไหลเรือไฟไม่ไปแบบนี้ค่ะ
ทีนี้คือแม่เล่าแบบนี้นะคะ
แม่วารีแม่ของน้องเปรี้ยวบอกว่า
แม่มีลูกห้าคนนะเลี้ยงมาลำพังเลยแม่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
เพราะพ่อของลูกทิ้งไปตั้งแต่น้องยังเล็กเลย
เปรี้ยวที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยได้ออกไปเที่ยวกลางคืนหรอก
มีเทศกาลงานประเพณีก็จะถือโอกาสไปเที่ยวบ้างเป็นบางครั้ง

วันเกิดเหตุจริงแม่บอกเปรี้ยวแล้วเอออย่าไปเลยลูก
มันอันตรายเพราะที่ผ่านมาวัยรุ่นชอบไล่ตีกันทุกปี
มีเรื่องกันตลอดไม่คิดจริงจริงว่าลูกสาวจะมาโดนลูกหลง
จนเสียชีวิตแบบนี้ ตอนนี้ยังทำใจไม่ได้
แล้วก็ต้องเลี้ยงดูหลานวัยห้าขวบ
ซึ่งหลานวัยห้าขวบคนนี้ เป็นลูกของเปรี้ยวนั่นแหละ
ทางด้านในเตอายุสิบเจ็ดปีค่ะบอกว่า
วันเกิดเหตุผมไปเที่ยวงานประจำปีผมว่าเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์
เปรี้ยวแฟนสาวนั่งตรงกลาง
แฟนสาวผมนั่งตรงกลางส่วนพี่เปรี้ยวเนี่ยนั่งซ้อนท้ายสุด
เพราะเป็นเพื่อนรุ่นพี่หมู่บ้านเดียวกันสรุปเนี่ยซ้อนท้ายไปสามคนนะคะ
มาถึงที่เกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่นใน สี่ถึงห้า คน
กำลังมีเรื่องกันก็รู้แล้วแหละโอ้โหทำร้ายกันอีกแล้ว
ผมแค่ว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านไป
กลุ่มวัยรุ่นที่เป็นอริกันขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาอีก สี่ห้า คัน

แล้วมีการปาระเบิดปิงปองใส่กัน
แล้วยิงปืนตอนนั้นสี่ถึงห้านัดได้

ดันถูกลุกหลงแล้วตกจากมอเตอร์ไซค์
ผ่านตรงจุดเกิดเหตุตรงนั้น ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรเอง
เพื่อนที่ซ้อนอยู่ตรงกลางบอกว่าเฮ้ย

แล้วพลเมืองดีช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
กลุ่มหนึ่งที่ว่าขับรถแซงขึ้นมาแล้วก็ตะโกนใส่เขาว่า
มาดีมาดีวัยรุ่นเดี๋ยวเขาก็ปลาระเบิดมาครับ

ตอนนั้นก็ไม่รู้ครับว่าพี่เปรี้ยวโดนยิงเพราะว่าไม่ได้เป็นอะไรครับ
ขี่รถออกมาไกลแล้วพี่เปรี้ยวถึงจะตกรถครับ
ทีมข่าวเรามีได้ข้อมูลสำคัญมาแบบนี้ด้วยนะคะ
จากแหล่งข่าวว่ากลุ่มต้องสงสัยมีการโพสต์รูปตัวเอง

ที่เคยถูกกลุ่มผู้ต้องสงสัยชักอาวุธปืนข่มขู่

เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มของกลุ่มก่อเหตุนะคะ มีการเปรียบเทียบกันของตัวผู้ก่อเหตุกับกลุ่มวัยรุ่นต้องสงสัย
ลองดูเขาเหมือนเขาใส่แต่งตัวคล้ายกันใส่กางเกงทหารคล้ายกันค่ะ
ใส่เสื้อสีเหลืองกางเกงขายาวลายพรางทหารด้วย
แล้วกลุ่มต้องสงสัยเนี่ยเขามีการโพสต์รูปโพสต์รูปเพื่อนอย่างที่บอกแหละ เมื่อกี้เนี่ยเป็นภาพที่ถืออาวุธปืนใช่ไหม
มีอีกนะมีบอกข้อความแบบนี้ไว้ด้วยว่ารอพวกมึงอยู่นะปากดีเหลือเกินอะไรแบบนี้ค่ะ
ลักษณะเหมือนเชิญชวนมาก่อเหตุอะอืม
ท้าทายแบบเนี้ย แล้วหนึ่งในแก๊งเนี่ยมีการโพสต์สตอรี่รวมตัวกันด้วยนะคะ
กระทั่งมีเหตุยิงกันนี่แหละค่ะ นอกจากนี้ยังมีกล้องวงจรปิดนะคะ
ของกลุ่มผู้ต้องสงสัยขี่มอเตอร์ไซค์มาสี่คัน
โหมานเกือบสิบคนค่ะคุณผู้ชม เขามุ่งหน้าไปที่ห้างแห่งหนึ่ง
เป็นจุดที่แก๊งวัยรุ่นต้องสงสัยเขาชอบนัดกันแล้วก็มารวมตัวกันอยู่บริเวณนี้
เพราะเห็นมารวมตัวกันเป็นจำนวนมาก กลัวเดี๋ยวจะเกิดอันตรายค่ะ
ใส่ที่บ้านหนึ่งนัดด้วยโอ้โหไปโดนขอบกระจกอลูมิเนียม
ได้รับความเสียหายด้วยที่บ้านนะคะ
พอเกิดเหตุปุ๊บเขาก็ไปแจ้งความโอ๊ตบอกนะ
แต่ตำรวจบอกแบบนี้บอกไม่มีหลักฐานที่ระบุได้ว่าเป็นแก๊งวัยรุ่นเนี่ย
กลุ่มนี้หรือเปล่า แล้วก็กล้องวงจรปิดของตำรวจ
ติดไว้ตรงเสาไฟฟ้าหน้าบ้านของโอ๊ตนะคะ
ก็ไปประสานให้เปิดดูแต่ตำรวจเนี่ยอันนี้โอ๊ตให้ข้อมูลนะ
ค่ะ โอ๊ตบอกเหมือนตำรวจบ่ายเบี่ยงที่จะให้ข้อมูลแล้วก็ทำคดีให้
ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ ทางด้านในเบิ้มค่ะนามสมมุติเป็นชาวบ้านอีกคนนึง
ซึ่งเขาบอกว่าเบิ้มมาเล่าว่าผมไม่เคยถูกแก๊งวัยรุ่นเนี่ย
กลุ่มนี้แหละก่อเหตุโยนระเบิดมาใส่หน้าบ้านผม
ถามว่าเบิ้มมันเกิดเหตุเมื่อไหร่ที่โดนโยนระเบิดเนี่ย
โอ้สิบแปดกันยายนอะพี่เมื่อเดือนที่แล้วนี่เองตอนประมาณสี่ทุ่ม
คือเบิ้มให้ข้อมูลนะคะว่า
พฤติกรรมของวัยรุ่นผู้ต้องสงสัยเนี่ยเขาใช้คำว่าเป็นแก๊งวัยรุ่นหมู่สี่
เขาบอกแบบนี้นะ อ่าน่าจะอยู่ในพื้นที่หมู่สี่ วัยรุ่นหมู่สี่
อืมแล้วถ้าพูดคำนี้ปุ๊บ คนในพื้นที่ตรงนั้นเขาจะรู้เลยอ๋อ
แก๊งวัยรุ่นมูซี รู้จักกันดีชื่อเสียงเรื่องรือ
เรื่องลือที่ไม่ดีเท่าไหร่นะ พฤติกรรมวัยรุ่นหมู่สี่เหรอ
โอ้ชอบขี่มอเตอร์ไซค์พี่ตะเวนสร้างสถานการณ์
สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเขาเป็นประจำ อยากเหมือนกันขอตำรวจเถอะ
จับแก๊งเนี่ยไปดำเนินคดีสักทีชาวบ้านเขาหวาดระแวงแล้วก็กลัวอันตราย

ก่อเหตุทำร้ายจนมีคนบาดเจ็บมาโดยตลอด
แล้วมันยังมีคลิปด้วยที่แก๊งวัยรุ่นหมู่สี่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ตระเวนไปตามหมู่บ้านต่างๆ
ส่งเสียงดังไปท้าทายคู่อริคมขู่ชาวบ้าน
สร้างความหวาดกลัวไปทั่วเลยนะคะ
คนในชุมชนบอกกลัวจริงๆไม่ค่อยมีใครกล้าออกจากบ้านเลยนะคะ
ความคืบหน้าทางคดีค่ะคุณผู้ชมคะตำรวจสภ.ศรีสงคราม
บอกค่ะว่า เรียกตัวกลุ่มผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำแล้วประมาณ สี่ห้า คน
ซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่หมู่สี่แล้วก็หมู่หกแล้วก็มีต่างพื้นที่ด้วย
คดีนี้เนี่ยมีเยาวชนเป็นผู้ต้องสงสัยด้วย
ก็อาจจะต้องเรียกสอบปากคำร่วมกับพนักงานอัยการนะคะ
แล้วกลุ่มผู้ต้องสงสัยเบื้องต้นเขาให้การปฏิเสธว่า
พวกเขาไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ตำรวจเนี่ยบอกว่าตำรวจมีหลักฐานเชื่อมโยงไปถึงบางคนในกลุ่ม
คาดว่าวันจันทร์หรือวันอังคารที่จะถึงนี้นะคะ
น่าจะมีความชัดเจนเรื่องของตัวคนทำผิดแน่นอน
ใครยิงน้องเปรี้ยวเสียชีวิตค่ะ